แล้วก็เอาปืนไปขู่ไปจี้พาตัวนางสาวปอนเนี่ยจิกลากหัวออกมาเลยนะ
แล้วก็เอาขึ้นรถหลบหนีไปมีการส่งวีดีโอคอลไปหาที่บ้าน
ทำร้ายนางสาวปอตบตีให้ดูต่อหน้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าธันวาคมจนวันนี้เนี่ยสิบเก้าธันวาคม
แล้วสี่วันสี่คืนแล้วอันนี้เป็นคลิปที่เขาวีดีโอคอลคุยกับที่บ้านของนางสาวปอค่ะ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนางสาวปอให้ดูเพื่อเป็นการข่มขู่
ใช่ค่ะแล้วก็จะเห็นบาดแผลที่ใบหน้าของนางสาวปอเห็นไหมคะจังหวะที่ถูกทำร้ายตามภาพนี้
คนในครอบครัวเขาก็กังวลใจเขาก็ไปร้องมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีให้ช่วยเหลือ
ก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีตอนนี้ยังไม่เจอตัวในบอยเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดแพร่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนางสาวปอ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีแม่นางสาวปออยู่แล้วก็มีลูกชายของทั้งคู่อยู่ที่นั่นด้วย
เดี๋ยวเราไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนเมื่อวานี้ที่เรานำเสนอไปว่า
มีคนไปเจอรถของในบอยกับนางสาวปอที่ว่าไปตกอยู่ข้างทางใช่ไหมคะ
คือถ้าไล่ดูจากเอาเฉพาะเหตุการณ์เมื่อวานก่อนนะคะที่มีการรายงานกันเข้ามาเนี่ย
พอตรวจสอบเส้นทางหลบหนีจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คือหลังจากที่
ฉุดนางสาวปอตั้งแต่สิบห้าธันวาคมใช่ไหมคะออกมาจากพื้นที่สนคลองตันนี่
โผล่ที่สุพรรณบุรีคือไปเจอข้อมูลว่า
บอยกับนางสาวปอไปเปิดโรงแรมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เที่ยงคืนวันที่เที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
นายบอยขับรถไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เพื่อไปขโมยป้ายทะเบียนของรถที่จอดอยู่ในโรงพยาบาล
จากนั้นตีหนึ่งสิบนาทีค่ะพานางสาวปอไปเปิดห้องนอนในโรงแรมแห่งหนึ่ง
จังหวัดสุพรรณบุรีให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
เป็นคนลงไปเปิดห้องพักใช้บัตรประชาชนของฝ่ายหญิงเป็น
เปิดแล้วมีการวางเงินมาจำไว้ จากนั้นสิบเจ็ดธันวาคมเที่ยงครึ่ง
ทั้งสองคนออกจากโรงแรมแต่ไม่ได้มีการเช็คเอาท์นะคะ
ไม่ได้มีการบอกกล่าวอะไรเจ้าหน้าที่โรงแรมด้วย
เอาผ้าห่มเอาหมอนจากโรงแรมไปด้วย จากนั้นก็รู้ว่าในบอยเนี่ยไปจอดรถนอน
อยู่ที่ตลาดนัดในอำเภออูทองแล้วก็หายตัวไปอีก
จนกระทั่งทุ่มครึ่งของสิบแปดธันวาคมเมื่อวานนี้ค่ะ ตำรวจสายตรวจสภ.ด่านช้าง
สุพรรณบุรีได้รับแจ้งมาบอกว่าพบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิกสีเทาดำ
ทะเบียนหนึ่งขอไข่ถอถุงหนึ่งสี่เจ็ดเก้ากทมเสียหลักตกอยู่ข้างทางที่ถนนสายเขื่อนกระเสียวที่ตำบลด่านช้าง
สภาพการชนด้านหน้าหลุดออกมาคิดว่าน่าจะเสียหลักแหกโค้งตกลงไป
พอตรวจสอบดูปรากฏว่าอ้าวรถในบอยที่ขับออกมาหนีมาตั้งแต่กรุงเทพ
แต่ไปสวมทะเบียนของคนที่เขาจอดรถอยู่ในโรงพยาบาลไปเปิดหลังรถดูก็ไปเจอทะเบียนจริงเนี่ยค่ะ
สศดรชดาสามเก้าสามสี่ซ่อนอยู่ท้ายรถแต่ไม่เจอตัวในบอยกับนางสาวปอนะคะ
แล้วจุดบริเวณดอยรอบเนี่ยก็เป็นป่าเขาเป็นไร่อ้อยมีบ้านคนบ้างประปรายค่ะ
ที่เขาไม่รู้ว่าคนที่เขาเจอเนี่ยคือเขาเห็นรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุ
นี่นี่คลิปนี้เลยค่ะเขาก็จอดลงไปดูว่าเป็นอะไรไหม
ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า เนี่ยนายบอยก็อยู่กับนางสาวปอยเนี่ย ค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยให้ช่วยหน่อยเขาถามนะว่าพี่รู้จักผมไหมที่เป็นข่าวอยู่
ตอนแรกชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ไงแล้วเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็นี่เห็นเห็นไหมคะ

ชาวบ้านเขาก็ยังไม่รู้ไงว่าสองคนนี้คือใครก็เดินเข้าป่าไร่อ้อยไปมารู้เรื่องเอาทีหลัง
ตำรวจเนี่ยเมื่อคืนนี้กระจายกำลังล้อมรอบทั้งคืนนะคะก็ยังไม่เจอตัว
อ้วนผู้เห็นเหตุการณ์และเป็นคนที่เนี่ยลงมาคุยกับในบอยกับนางสาวปอเนี่ยนะคะ
เขาเล่าบอกว่าเมื่อวานเขาขับรถมากับแฟนผ่านมาเห็นรถเก๋งคันนี้
มันขับตกลงไปข้างทางก็เลยจอดดูแล้วก็ลงไปถามว่าเออเป็นอะไรไหมอยากให้ช่วยอะไรหรือเปล่า
จากนั้นผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ในรถก็เดินขึ้นมาบนถนน ผู้ชายก็คือในบอยอะ
ถามก่อนเลยว่าพี่รู้จักผมไหมที่ออกข่าวอะ แล้วก็ที่เห็นยกมือไหว้ก็คือขอความช่วยเหลือ
บอกว่าอยากหาที่พักแล้วอยู่สองคนก็เดินจูงมือไปตามทางถนนแล้วก็หายไป
แต่นายอ้วนคนนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ เท่าที่ดูก็ไม่ได้เห็นว่ามีท่าทีข่มขู่อะไรกันนะ
ค่ะ ก็ดูเหมือนสองคนมาด้วยกันแบบนั้น อ่า แล้วก็จูงมือกันออกไป
นี่แหละค่ะกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็คือหลบหนีอยู่ตรงไร่มันบริเวณนั้นเกือบจะทั้งคืนเลย
คุณผู้ชมคะคือเราก็ค่อยไล่เรียงตามตัวในบอยและฝ่ายหญิงนะคะ
คือเราก็มีข้อมูลจากชาวบ้านมาเรื่อยอย่างต่อเนื่องว่าเห็นตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้าง
บอยเนี่ยยังคงพานางสาวปอหลบหนีนะคะหลบหนีการติดตามของตำรวจของหน่วยงานฝ่ายปกครองเมื่อช่วงเช้าค่ะ ตัวในบอยกับนางสาวปอเดินไปขอความช่วยเหลือ จากนายชำนาญเกิดสมบุญอายุสามสิบ
ชำนาญก็เป็นชาวบ้านที่เขากำลังตัดไม้อยู่นะคะแล้วก็ยกมือไหว้แบบนี้
บอยคือคุกเข่ายกมือไหว้ขอร้องให้ช่วยพาหนีหน่อย
แต่นายชำนาญปฏิเสธนะคะแล้วก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวต้องรีบตัดไม้ให้เสร็จ
บอยบอกว่าไม่เป็นไรแล้วในบอยก็พานางสาวปอเดินไปลัดเลาะไปที่ไร่มันเนี่ยค่ะ
แล้วก็หลบหนีต่อ นายชำนาญเขารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบทีนี้ค่ะมีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึง
ที่เห็นในบอยกับนางสาวปอค่ะนายกระหนกอุตมกูลค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเห็นคู่นี้เดินไปหานางละมัยอู่อรุณอายุหกสิบห้าปี
และในวิมสุขสันติสุวรรณอายุหกสิบห้าปีที่เขากำลังเก็บมันอยู่กลางไร่อะค่ะ
เขาเห็นว่าผู้ชายจูงมือผู้หญิงแล้วก็เดินไปไปหาคู่นี้แล้วก็ทำเหมือนเดิม
คุกเข่าใช่ไหม ทำเหมือนเดิมคุกเข่ายกมือไหว้ขอให้ช่วย
แต่คราวนี้ในบอยเอาปืนบังคับให้คู่นี้พาไปขึ้นรถกระบะสีบรอนเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์เก้าสุพรรณบุรีเป็นรถของนางละมัยนะคะ
เพื่อที่จะเอารถคันนี้หลบหนีต่อค่ะ
ตอนแรกผมเห็นเขาไว้อยู่ แต่ตอนตอนนั้นเขาก็พอจะเอาลงเขา
เขาก็ สุดลุงไอ้ลูกเขยเขาขึ้นรถไปเขาไหว้ใคร
ไหว้ป้าอยู่ตอนแรก นั่งไว้อยู่ผมก็ผ่านพอดีเลย

เอาลุงเอาเอาป้าขึ้นรถแล้วก็เอาลูกเขยขึ้นไป

ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปขอความช่วยเหลือบ้านหลังนี้
พอเขาเดินให้ร่างไปผมก็รีบบอกว่ารถถอยร่างออกเลย
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้รับข้อมูลจากชุดสืบสวนมาด้วยว่า
ก่อนที่จะมีการจี้ชิงรถของนางละไมอะ ในบอยไปกดเงินในบัญชีของนางสาวปอออกไป ห้าพัน บาทในพื้นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ด้วยนี่เรากำลัง ค่ะ
พยายามติดตามหาภาพกล้องวงจรปิดมาให้ดูอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ถึงค่อยไปเปิดโรงแรมนอนในพื้นที่อำเภอด่านช้าง
โดยเขาบอกว่าชาวบ้านบอกนะแล้วก็ดูจากภาพกล้องวงจรปิดเขาบอกว่า
มันไม่ได้มีท่าทีลุกลี้ลุกลนหรือว่าไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลอย่างไร
เป็นรถกระบะ ซึ่ง ในบอยเนี่ยใช้เส้นทางสายสามสามสามมุ่งหน้าไปทางอำเภอลานศัก
เข้าถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนสาย สามสองแปดสอง มุ่งหน้าแยกนิคม
ซึ่งภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ระยะทางที่วิ่งไปเนี่ยแปดสิบห้ากิโลเมตรได้
กล้องบอกว่าจับภาพได้ตอนเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีขับผ่านหน้าร้านแบบความเร็วปกติไม่ได้เร่งรีบแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นรถของคนร้าย

สวรรค์ ซึ่งจุดที่คนร้ายขับผ่านไปเนี่ย
ตรงเนี้ยตรงที่คุณภูริพัฒน์ยืนชี้อยู่เนี่ยนะคะ

ห่างกันแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
พอก่อนที่คนร้ายจะขับมาถึงแยกเนี่ย

ตั้งจุดอยู่ตรงนี้เพื่อคอยสแตนบาย

ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากแม่ค้าที่ขายของ

ประมาณเก้าโมงกว่าเนี่ยเธอเห็นรถ
สีบรอนเงินคันนี้ขับผ่านไปโดยใช้ความเร็วสูง

เพราะว่ามองเข้าไปในรถเนี่ยก็เห็นว่าผู้ชายเป็นคนขับ

แคปด้านหลังเนี่ยมีใครนั่งอยู่ด้วยหรือเปล่า

นั่งในรถอันนี้เป็นคำให้การของแม่ค้านะถึงแม้จะหันไปเร็วเขาบอกเขา
ท่าที่มองเห็นแวบเนี่ย ผู้หญิงก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะตกใจหรือกังวลหรือต้องการความ

มีการไปฉุดภรรยามาจากที่ทำงานอะไรแบบนั้น
รู้เรื่องก็ตอนที่ตำรวจเขามานั่งกินข้าวที่ร้าน
แล้วเขาคุยกันเธอก็เลยให้ข้อมูลกับตำรวจไป
มีผู้หญิงเห็นผู้หญิงคนเดียวนะคะแล้วก็ผู้ชายขับ จ้ะอยู่ข้าง เราไม่เห็นนะคะ จ้ะ อยู่ข้าง ข้างหลังตรงแชทเนี่ยเราไม่เห็น ไม่เห็น ตัวของผู้หญิงเนี่ยลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไงดูกังวลดูอะไรไหมเราเห็น เห็นเขามองมาทางทางร้านอยู่เหมือนกันนะคะ จ้ะแค่มองเฉยเราก็ไม่ได้เอะใจพอดีขายของด้วย มองเฉย ไม่ได้ไม่ได้มีท่าทีแบบขอความช่วยเหลือไม่ได้มีอะไร ก็ไม่มีละ
ถ้าเกิดสมมุติว่านายบอยเลี้ยวขวาตรงแยกนิคมเนี่ย
จะสามารถเข้าไปในตัวเมืองอุทัยธานีได้
แต่ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายนะคะก็จะสามารถขับลัดล้อไปออกที่จังหวัดกำแพงเพชรได้
ซึ่งเขาบอกว่านายบอยเนี่ยเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เส้นทางนี้
แล้วขับรถผ่านตัวอำเภอลานศักดิ์ไป
เลาะเส้นทางต่างเข้าสู่สายเหนือมุ่งหน้าเข้ากำแพงเพชร
จากข้อมูลที่ทีมข่าวเราได้รับมาเนี่ย

จับภาพรถกระบะคนร้ายได้ที่อำเภอแม่วงนะคะ
ในจังหวัดนครสวรรค์บ่ายสองโมงยี่สิบนาที

นายบอยอาจจะกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านเกิดของนางสาวปอที่จังหวัดแพร่

และมีลูกชายวัยขวบกว่าของทั้งคู่อยู่ด้วย
ซึ่งรถกระบะที่ในบอยจี้ชิงมาเนี่ยนะคะเป็นรถรุ่นเก่า
จะเติมน้ำมันไปสองวันก่อนประมาณห้าร้อยบาท

ถ้าเกิดสมมุติว่านายบอยจะใช้รถคันนี้ขับต่อไปเรื่อย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็เร่งรัดติดตามในเส้นทางที่ในบอยใช้อย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ
คือตำรวจก็คือไล่ตามอย่างต่อเนื่องตามข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามข้อมูลของชาวบ้านที่เขามองเห็นเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะค่อยไล่ประติดประต่อแล้วก็ตามอย่างต่อเนื่องเลย
เมื่อช่วงเย็นค่ะ ประมาณสักสี่โมงครึ่งวันนี้ค่ะ ศูนย์วิทยุตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
ได้มีการเผยแพร่เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทราบ
เพื่อมีการตรวจสอบนะคะ รถที่ในบอยขับหนีค่ะบอใบไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์เก้าสุพรรณบุรีนี่นะคะ
มีการประสานงานกันนะคะก็ได้มีการประสานจากทางอุตรดิตถ์ว่ารถคันนี้ในบอยชิงมาเมื่อช่วงเช้า
อุตรดิษฐ์ไม่รู้ทิศทางที่แน่ชัดแต่ดูเหมือนจะมุ่งหน้าเข้าเขตจังหวัดแพร่
นะคะก็ไล่ดูภาพไปเรื่อยตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางก็จะเห็นเนี่ยค่ะก็ขับหนีไปเรื่อยนะคะ
บอใบไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์เก้าสุพรรณบุรี
รับการประสานจากทางอุตรดิตถ์ ไม่ทราบทิศทางแต่ จะเข้าเขตทางแพร่
ถ้าถ้ามาทางเขตช่วยช่วยตรวจสอบด้วยเลย
นี่ค่ะคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขามีการให้ข้อมูล
ส่งสัญญาณสื่อสารกันในพื้นที่นะคะ
นะคะในพื้นที่ตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่บ้านพ่อแม่ของฝ่ายหญิง
เพราะคาดว่าในบอยอาจจะพาฝ่ายหญิงขับรถไปแล้วก็ไปที่บ้าน
ตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางในการประชุมติดตามตัวในบอย
บอกว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาถึงขั้นเจ้าหน้าที่นี่ค่ะใช้เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปจอดเพื่อเตรียมความพร้อม
คือถ้าเจอนะว่าในบอยเนี่ยอยู่จุดไหนยังไงจะนำเฮลิคอปเตอร์ไปเลยนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ก็จะช่วยหาทางอากาศอีกทางหนึ่ง
อกจากนี้ก็มีชุดสืบสวนของตำรวจนครบานมีสุนัขตำรวจเคนาย
สนับสนุนภารกิจด้วยค่ะเจ้าหน้าที่โอ้โห มากันเยอะนะคะ
ในการไล่ล่าตามตัวในบอยเส้นทางที่ในบอยใช้หลบหนีตลอดทั้งวัน
ส่วนใหญ่จะไม่ใช้เส้นทางหลักค่ะคุณผู้ชมจะไปเส้นทางรองลัดเลาะไปตามหมู่บ้าน
แล้วก็จะข้ามเขตในแต่ละอำเภอจนไปถึงพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
คือในบอยเนี่ยมีอาชีพเซลล์ก็เลยรู้เส้นทาง
ทั้งเส้นทางพื้นที่ภาคกลางในพื้นที่ภาคเหนือเป็นอย่างดี
ทางหลักทางรองก็เลยค่อนข้างจะคุ้นชินเส้นทางอะนะคะ
แล้วก็เหมือนกับรู้วิธีการติดตามของตำรวจด้วย
นี่คือหนีไปไกลเป็นสามร้อยกว่าโลแล้วนะคะ
ยังจับตัวไม่ได้ยังไม่รู้พิกัดที่ชัดเจนเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรารวบรวมข้อมูลมาได้
กัดล่าสุดที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้คือมุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่
เดี๋ยวเราไล่เรียงเส้นทางที่เรารวบรวมมาว่าตอนนี้ในบอยล่าสุดเนี่ย

ถ้าเริ่มนะคะวันนี้เจ็ดโมงยี่สิบนาทีค่ะ
มีการชิงรถของนางละมัยเป็นรถกระบะที่ตำบลหนองมะค่าโมงในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
เช็คได้อีกทีนึงนะคะเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
สองชั่วโมงผ่านไปขับรถผ่านร้านค้าแห่งหนึ่งในอำเภอลานศักดิ์
อุทัยธานีข้ามจังหวัดไปแล้วนะคะ
ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยใช้มุ่งหน้าไปนครสวรรค์แต่เป็นเส้นทางรองไม่ใช่เส้นทางหลัก
จากนั้นบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีมีรายงานว่าขับรถผ่านอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
และช่วงเวลาสี่โมงยี่สิบหกนาทีรับแจ้งโดยศูนย์วิทยุตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นะคะว่า
จากนั้นยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมเลยค่ะเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานนะคะว่า
ซึ่งก็คือบ้านเกิดของนางสาวปอบ้านแม่ของนางสาวปอนี่แหละค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่านายบอยไปที่นั่นหรือยัง
แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็เล็งเส้นทางล่วงหน้าเอาไว้แล้ว
นี่นะคะก็คาดว่าจะเป็นเส้นทางตามนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านของเจ้าของรถกระบะนี่นะคะ
คันนี้แหละที่ในบอยเอาปืนจี้ชิงรถแล้วก็ขับหนีไปนะคะ
บ้านเลขที่ เก้าหกศูนย์ หมู่ สิบสอง ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปคุยกับนางปียชัดพึ่งสถิตอายุสี่สิบห้าปี
เป็นลูกสาวของในวิมและเป็นหลานสาวของนางละมัย
ที่มีการขโมยรถกระบะไปเนี่ยนะคะชิงรถกระบะไปเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเจ็ดโมงเช้าพ่อกับยายขับกระบะออกไปที่ไร่มัน
เก็บมันที่เหลืออยู่ในไร่ส่วนตัวเธอไปทำงานปกติ
ช่วงแปดโมงเช้ากำลังกวาดร้านอยู่มีโทรศัพท์เข้ามา
ลูกสาวเธอก็วิ่งไปรับแล้วบอกว่าตะวิมโทรเข้ามา
แต่พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยก็เลยหยิบโทรศัพท์
ขึ้นมาฟังเองพอฟังได้ยินอยู่แค่สองสามประโยคเท่านั้นนะคะ
ได้ยินลักษณะว่าบ้านไร่อุทัยเลี้ยวขวาประมาณนี้
สัญญาณก็หลุดไปก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปใหม่สุดท้ายถูกตัดสายทิ้ง
จนกระทั่งสายที่สี่ปิดเครื่องไปเลยนะคะ
พยายามโทรกลับไปเรื่อยจนเก้าโมงเช้าค่ะ
เธอเพิ่งจะมารู้ว่าพ่อกับยายถูกในบอยจับเป็นตัวประกันด้วยนะคะ
เธอก็เลยคิดว่าพ่อโทรมาเพื่อส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแน่เลย
ตอนนี้เป็นห่วงมากเพราะว่าตั้งแต่เช้า
ทั้งสองคนยังไม่ได้กินข้าวโดยเฉพาะยาย

ถ้าไม่ได้กินข้าวก็จะเป็นลมค่ะ
นี่ก็เป็นโรคความดันสูงด้วย ใช่เราก็เป็นห่วงไม่รู้ว่า แล้วขาแกก็ไม่ดีเราก็ไม่รู้ว่าได้ทานข้าวได้ทานน้ำหรืออะไรไหมคือสิ่งที่หนึ่งเป็นห่วงนะตอนนี้ คือเป็นห่วงทั้งสองท่านมากเลยถ้าเขาได้ฟังหรืออะไรอยากให้เขาเห็นใจ แล้วก็ปล่อย พ่อหนึ่งแล้วก็ คุณยายเถอะแล้วคุณจะเอารถไปไหนหรือ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปที่บ้านของนางสายสวรรค์
หมื่นนาวังอายุห้าสิบปีแม่ของนางสาวปอนะคะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ก็กำลังดูแลลูกของทั้งคู่อะค่ะ
แม่ก็บอกทีมข่าวว่าคือตอนนี้อย่างน้อยนะ
ก็รู้สึกสบายใจที่ว่าลูกสาวแม่ยังมีชีวิตอยู่
ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ขอให้ในบอยอย่าวู้วาม
แม่บอกเลยนะคะว่าแม่รับปากนะ
ถ้าในบอยปล่อยตัวลูกสาวแม่อย่างปลอดภัย

อย่าบ่เนี่ย บ่ดำเนินการต่อถ้าว่ามันปล่อยลูกเขามาดีๆนะ อืม หมายหมายถึงว่าแม่ต้องการกันอย่าเพิ่งเลิกขาดกันไปเลย จ้าก็อู้กันดีๆตกลงกันดีๆบ่ต้องได้ว่าใจความรุนแรงกันน่ะ จ้าแต่คืนนี่ก็เห็นข้าวกับใจดีมาหน่อยอะมื้อนี้นะ คิดว่าจะ แม่ก็จะยอมครับ
ซึ่งแม่ของนางสาวปอยังบอกด้วยนะคะว่า
ตอนที่ลูกสาวคบอยู่กับนายบอย
ก็เห็นว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

มาเลิกรากันจนถึงขั้นฟ้องหย่าก็คือนางสาวปอบอกว่าในบอยเนี่ย ไปนอกใจเธอไปมีผู้หญิงคนอื่น สุดท้ายแล้วก็เลยเอาลูกชายก็คือน้องเปเปอร์เนี่ยนะคะมาให้แม่เลี้ยงแล้วก็อยู่ในสถานะของการฟ้องหย่ากันอยู่ค่ะ
เขาเลิกลากันมาตั้งแต่น้องเปเปอร์ได้สามเดือนเอาน้องเปเปอร์มาอยู่นี่ตั้งแต่เขาเลิกลากันก็เป็นปีไป แล้วบ่เคยได้ติดต่อจาก

ทุกที่เขาก็บ่ เขาก็เป็นเจ๊ยะ ชอบตบตีน้องมาตลอดอะ ชอบตบตีน้องมาตลอด ตั้งแต่น้องมีท้องเขาก็หนีมาครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่น้องได้เจ็ดเดือน ก็แม่ก็เขาก็มาง้อขอคืนก็เพราะว่าเห็นเอ็นดูหลานคนนี้เพราะว่าเกิดมาเขาอยากเห็นหน้าลูกเขา
ก็เราก็โอเคเขาก็เออ ในเมื่อลูกเขาฮักเขาเขาก็เลยยินยอมให้เขาไปอยู่กัน
จากไปคุยกับแม่ของนางสาวปอแล้วทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านแม่ของนายบอยด้วยนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นค่ะแต่ว่าแม่ของนายบอยเนี่ยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ก็ให้ข้อมูลเรามาเล็กๆน้อยๆนะคือแม่บอกว่าบอยเนี่ยเป็นเซลล์ขายรถอยู่ที่นครราชสีมาก็ไม่ค่อยจะติดต่อกับเธอหรือว่าคนในครอบครัวหรอก
กลับบ้านมาปีนึงเห็นหน้ากันกว่าสองครั้งได้ นิสัยส่วนตัวก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากเพราะว่าอยู่กันคนละที่
ส่วน นางสาวปออดีตภรรยาของลูกชายก็อดีตลูกสะพ้ายอะนะ เธอบอกก็เคยพบไม่กี่ครั้งเพราะว่าลูกชายไม่ค่อยพากลับมาบ้าน
นานๆก็ส่งข่าวคราวมาบ้างครั้งหนึ่งแล้วก็มารู้ว่าเลิกรากันไปแล้วก็ไม่รู้ข่าวอีกเลยจนมาเห็นข่าวจากทีวีนี่แหละว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุฉุดอดีตภรรยาแบบนี้
แม่บอกแม่ตกใจมากไม่คิดว่าลูกชายแม่จะก่อเหตุแบบนี้แม่ไม่รู้เลยจริงๆว่าเกิดจากอะไรเพราะที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรกับเธอหรือว่าคนในครอบครัวอยู่แล้วและแม่เองก็ยังติดต่อลูกชายไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าลูกดูอยู่ ถ้าบอยดูอยู่แม่ฝากบอกว่าหยุดพฤติกรรมนี้แล้วมอบตัวกับตำรวจซะ
ไม่ต่างกันไม่มีคำใดเปรียบก็เลยไม่รู้ว่าเธอพยายามจะสื่อถึงอะไรกันแน่พยายามจะโยงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเธอหรือไม่เพราะคนในครอบครัวก็บอกว่านางเสาปอลเองก็มักจะถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยนะคะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีรายงานข่าวเข้ามาว่าตัวแม่ของนางเสาปอลได้พาลูกชายของนางเสา
ช่วยเหลือแล้วก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการตามล่าตัวในบอยและช่วยเหลือลูกสาวแม่นะคะ
ค่ะ ก็คือแม่เนี่ยไปมารอบนี้ตอนนั้นพี่สาวกับญาติญาติเนี่ยไปหาคุณปวีณาเอาคลิปไปเอาอะไรไปให้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแม่กับลูกชายหลานชายน้องเปเปอร์มาเองเลย
ก็คือไปตามความคืบหน้าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้พิกัดที่ชัดเจนของในบอยคนนี้เลยนะคะ